มีไว้เหมือนกัน

โยโออิงอือเออโยโย

มันคือร้านล้างรถหยอดเหรียญ

ก็น่ะมาครบถ้วยถังกระมังหม้อ

ก็มาหยอดเหรียญแล้วก็ใช้น้ำล้าง

หอดเหรียญไปแล้วน้ำมันก็จะออกมาให้เราล้าง

อันนี้จักรยานจักรยาน

ก็ไม่ขัดศรัทธาถ้าต้องการอย่างนั้น เอาที่บาย

แต่จุดประสงค์คือร้านล้างรถ

ปุ้ยบอกแล้วแต่สะดวกเลย
แต่ขอให้คุณหยอดเหรียญเสียเงินปกติก็

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
ที่เห็นมาหมดรถจักรยานรถจักรยานยนต์
พ่วงข้างอุปกรณ์ทำมาหากิน

คุณเริ่มต้นที่บาทเดียว เออเริ่มต้นที่บาทเดียว เอ้ยถูกจริง
มันอเนกประสงค์ทุกอย่างนะฮะเปลี่ยนจากร้านล้างรถ
ตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคุณเปลี่ยนเป็นร้านแบบทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยละกัน
ไม่ต้องล้างแต่รถหรอกนะฮะเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย
ถ้าผมเอาหอยแคงไปล้างได้ไหม ผมจะเอาสารพัดอย่างไปล้างได้ไหม
ที่บ้านไม่อยากจะเปลืองน้ำอะไรอย่างนี้แล้วแต่เอาที่สบายใจ